มีข่าวสลดเกิดขึ้นทั้งสลดทั้งสยดสยองเลยนะคะ
เมื่อหลานคนนึงที่เป็นสาวประเภทสอง
ตัดสินใจก่อเหตุฆ่ายายแท้ของตัวเอง
แล้วหลานอีกหนึ่งคนตายคาบ้าน
โอ้โหสภาพที่ไปเห็นเนี่ยหลายคนตกออกตกใจ
เพราะว่าเลือดเนี่ยอาบพื้นมีการใช้มีดเป็นอาวุธ
ตำรวจทำงานไวมากนะคะจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
สาเหตุเกิดจากอะไรติดตามจากรายงานค่ะ นี่คือสภาพของผู้เสียชีวิตสองศพที่ถูกฆ่าหมกบ้าน ศพแรกเป็นศพของนางกลมสุตตนนท์อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ถูกคนร้ายฆ่าตายในสภาพลำคอมีบาดแผลถูกแทงและเชือดซ้ำเวอะหวะเลือดไหลทะลัก ใกล้กันภายในห้องน้ำพบอีกหนึ่งศพ เป็นศพของนาง
สาวนิพาพรจันทโยธาอายุสามสิบสองปีผู้เป็นหลานสาวและเป็นข้าราชการครู
นอนตายจมกองเลือดสภาพศพถูกแทงและเชื่อดที่คอคล้ายกัน
จุดเกิดเหตุพบมีดทำครัวยาวสิบห้าเซนติเมตรตกอยู่
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เป็นเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ สิบสอง
ตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้นางสุภาพรจันทโยธา

กลับมาเห็นสภาพศพถึงกับร้องไห้จนเป็นลม
ญาติต้องช่วยกันปลอบประลมอย่างน่าเศร้าใจ
เฮ็ดใจยังไง ไว้ ไอ้ ใหญ่ๆเฮาเฮาอย่าใจน้อย เอาไว้ล่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้อืม เอาให้ไว้เอาให้เอาให้เนี่ยน่ะตู้ไปเบิ่งแม่แน่อาจโทรหาโอนจังไว้จังตาย
ตำรวจสพนพอกรุดตรวจสอบหาบ่อแสของคนร้ายทันที
พบว่าบ้านหลังนี้พักอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ประกอบไปด้วยนางกรมผู้ตายนางสุภาพรซึ่งเป็นลูกสาวของนางกลม
รวมทั้งลูกของนางสุภาพรอีกสองคน
คือนางสาวนิพาพรหรือว่าคุณครูอ้น
และนายธนาวัฒน์จันทโยธามหรือว่าอาร์ตซึ่งเป็นลูกติดสามีของนางสุภาพร
ตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุตัดประเด็นคนร้ายเป็นคนนอกพื้นที่ทิ้งทันที
เพราะด้วยสภาพที่เกิดเหตุไม่มีทางที่คนนอกจะเข้ามาลงมือได้
อดคล้องกับพยานหลายคนที่ยืนยันว่าคนที่ต้องสงสัยมากที่สุดก็คือนายธนาวัฒน์
เพราะมีปมในใจกับทุกคนภายในบ้านเรื่องการแบ่งสมบัติ
ประกอบด้วยเป็นคนที่โมโหมร้ายและเกรี้ยวกราด
และที่สำคัญหลังเกิดเหตุนายธนวัฒน์ก็หายตัวไปอย่างน่าสงสัย
ชุดสืบสวนใช้เวลาไม่นานตามตะครุบตัวนายธนาวัฒน์เอาไว้ได้
ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำสุดท้ายเปิดปากสารภาพว่าทำจริง
ฆ่าเพราะความแค้นเรื่องมรดกบ้านและที่ดินของพ่อ
ซึ่งขอแบ่งแล้วไม่ได้จึงลงมือสังหาร
ก่อนลงมือก่อเหตุนายธนวัฒน์กับนายเอลูกน้องในร้านขับรถกระบะไปที่บ้าน
ตอนแรกตั้งใจจะมาฆ่าแม่เลี้ยงแต่ไปเจอนางโกรมก่อนจึงลงมือฆ่า
โดยใช้มีดทำครัวแทงที่ลำตัว หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนปาดคอซ้ำ
จากนั้นซ่อนตัวภายในบ้านหวังจะรอสังหารนางสุภาพรซึ่งเป็นแม่เลี้ยง
แต่ครูอ้นซึ่งเป็นลูกสาวของนางสุภพรกลับมาก่อนจึงโผล่เข้าไปแทงด้วยมีดเล่มเดียวกัน
ใหญ่ๆระบานมองมองอื่นมองหยังปกติในใบ
การมรดกต้องไปวัดนำกันบ่ค่ะ อันนี้เพิ่นไป

เองเห็นหนูซ้ำนี่ แล้วหนูเอาสิอยู่ไหนไหนถ้าหนูเอาซ้ำนี่หนูขอ
กลางไว้ได้บ่ นางบอกว่าถ้าอยากได้กลางให้ไปฟ้องเอา ที่นี่เป็นที่ของ
คดีนี้ตำรวจสอบปากคำทั้งนายธนาวัฒน์และนายเอแล้ว
เพื่อสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งพาไปชี้จุดทิ้งเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด

เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความเศร้าใจให้กับทุกคนในครอบครัว
แม้นายธนวัฒน์จะไม่ใช่ญาติแท้ตามสายเลือด
แต่ก็เคยมากินมานอนที่บ้านหลังนี้
ไม่มีใครคาดคิดว่าแค่เรื่องสมบัติ
จะนำพามาซึ่งความตายให้กับคนในครอบครัวถึงสองศพ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน